คือคนเราเนี่ยไม่อยากไปหาหมอไม่อยากตรวจหรอก

โหร้องเต็มกว่าแล้ว
หนูอยากบอกพ่อว่าไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงแม่

หลังจากนี้หนูมั่นใจหนูจะดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุด
เท่าที่ลูกสาวคนนี้จะทำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
ข่าวเย็นไทยรัฐเราวันนี้ก็มาด้วยบรรยากาศ
อึมครึมทั้งอากาศอึมครึมทั้งความรู้สึกนะคะ ค่ะ
เมษายนเชื่อว่าหลายคนตื่นเช้ามา
ข่าวเศร้าคือการจากไปด้วยโรคโควิด สิบเก้า ของ น้าค่อมชวนชื่น เป็น
เป็นข่าวที่เราทราบทางไอจีของลูกสาวของนครก็คือคุณไอซ์นั่นเองนะคะ
โพสต์ไว้เมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
คำที่โพสต์คือเป็นคำสั้นแต่สื่อความหมายถึงการเสียชีวิตของนคร
คือพ่อหลับให้สบายนะนี่คือประโยคสำคัญเนี่ยนะคะ
นครวันนี้เป็นหนึ่งในสิบห้าศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เสียชีวิตจากโรค
ก็คือจะต้องทำการชาปนกิจเลย
เมื่อเช้าเราทราบข่าวการเสียชีวิตของนครและช่วงบ่ายบ่ายสามโมงนะคะ
ก็มีพิธีชาปนกิจศพเลยนะคะ
โดยหลังจากที่นครชวนชื่นนะคะนักแสดงตลกชื่อดังค่ะ
เสียชีวิตจากการติดโควิดสิบเก้าเมื่อเช้านี้
เนื่องจากมีภาวะแทรกซ้อนแล้วก็อาการเนี่ยค่อนข้างที่จะสุดหนัก
ทั้งปัญหาเรื่องของปอดติดเชื้อลงปอดเรื่องของภาวะไตวาย
แล้วก็อวัยวะภายในบางอย่างหลายอย่างมันล้มเหลวอะนะคะ
สุดท้ายแล้วเมื่อเช้านะนครชวนชื่นก็เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าโดยหลักการแล้วผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ถ้าเสียชีวิตจะต้องมีการเผาศพทันทีนะคะ
ช่วงบ่ายค่ะญาติและครอบครัวก็เดินทางมาที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดิน
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
รับศพของนครไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา
โรงพยาบาลต้องใช้ความละเอียดในการเก็บศพ

คือต้องใช้ถุงซิปล็อกห่อศพสามชั้นนะคะ
ถึงจะสามารถให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธี
แล้วก็ไม่อนุญาตให้เปิดออกจากถุงบรรจุศพด้วยค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่
รถพยาบาลนะคะนำร่างของนครมาถึงวัดที่จัดงาน
บ่ายโมงครึ่งค่ะ ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
เป็นขบวนนี้นะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยค่อย
ค่อยนำโลงศพแบกขึ้นไปไว้บนเมน

ซึ่งทางครอบครัวค่ะก็มีการเตรียมรูปนครในชุดสีดำ
กรอบรูปขนาดใหญ่เอาไว้ที่หน้าเมนด้วย

ก็เป็นกำลังใจให้จริงค่ะพูดอะไรไม่ออกเลย
คุณไอซ์เนี่ยร้องไห้อย่างเดียวเลยนะคะ

หลายคนก็ตระหนักถึงภาวะการระบาดของโควิดสิบเก้า
ก็เดินทางมาร่วมงานแบบเว้นระยะห่างกัน

ก็มีคุณไอ้นพัชรินลูกสาวนคร

แล้วก็นี่คุณตั๊กบริบูรณ์ก็มานะคะ

คนในวงการบันเทิงก็มากันเยอะนะคะ
คุณโกติอารัมบอยคุณป๋องกะพล

หน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างกันนะคะ

ผู้ที่มาร่วมงานไม่สามารถมาเยอะได้
เพราะว่าเป็นหนึ่งในมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนญาติ
ใกล้ชิดเขากำหนดให้ได้แค่สองคนเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของคุณไอซ์นะคะ
ซึ่งก็คือลูกสาวแล้วก็คุณแบงค์ซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะคะ
คุณไอซ์ค่ะคือสภาพจิตใจตอนนี้เนี่ยนะคะ
จากเธอแล้วทั้งครอบครัวค่อนข้างย่ำแย่นะคะ
ความรู้สึกที่ต้องมายืนต่อหน้าศพเพียงสองคนเท่านั้นเองกับสามี
บอกว่าในวันที่พ่อเสียชีวิต
น้องชายก็กักตัวมีแค่เธอกับสามีที่ได้มีโอกาสมาส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้าย

ชาวเน็ตจะได้เห็นคลิปอีกหนึ่งคลิปแล้วก็มีการแชร์ใหม่อีกครั้ง
คลิปนี้นะคะเริ่มต้นมาจากแม่เอ๋ภรรยาคู่ชีวิตของนครค่ะ
โพสต์คลิปนี้ไว้ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นวันที่นครตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
พอโรงพยาบาลโทรมาปุ๊บมีการเตรียมข้าวเตรียมของให้พร้อม
เบื้องต้น สิบสี่ วัน แล้วก็มีรถพยาบาลมารับที่หน้าบ้านแบบนี้
หยิบกระเป๋าขึ้นไปขึ้นรถพยาบาลไปรักษาตัว
วันนั้นเองมีการถามกันด้วยมีการให้กำลังใจกัน
พ่อสู้นะได้บอกกันครั้งสุดท้ายแบบนี้ค่ะ
คือหลายคนไม่คิดว่านี่จะเป็นภาพสุดท้าย

แล้วไม่ได้กลับมากอดลูกๆหลานและภรรยาอย่างที่บอกไว้นะคะ

มีการโพสต์คลิปนี้เพื่อส่งกำลังใจให้กับนครอีกครั้งนะคะ
ก็คือภาพคู่พร้อมเพลงเวลาของเรา
ให้คุณผู้ชมไปดูบางช่วงบางตอนค่ะ
หลายคนที่ดูคลิปคลิปนี้แล้วนะคะ
ก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะสำหรับแม่เอ๋

ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
เวลาแห่งการสูญเสียนี้ไปได้นะคะ

มีโอกาสได้คุยกับนโย่งนะคะ
โย่งเชิญยิ้มเป็นตลกอีกหนึ่งคนสนิท

บอกว่าทำใจรับกับข่าวร้ายเช้านี้
ยังไม่ได้เลยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาจบชีวิตลงด้วยโควิดสิบเก้า
ที่ผ่านมานครเป็นคนน่ารักค่ะไม่เคยด่าใคร
ไม่เคยให้ร้ายใครใช้ชีวิตง่ายอยู่ด้วยแล้วก็ทำงานมีความสุขที่สุดนะคะ
ฟังเสียงนายโย่งค่ะ ก็ยังจำกัน วันที่เล่นด้วยกันได้
แล้วก็ได้เจอกันตลอดมาก็ไม่ว่าจะเป็นในกองละครหรือว่าในเอ่อ
รายการตลกอย่างเงี้ยบางทีก็ตักข้าวมากินด้วยกันในในเสือเดียวกัน
เป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วสบายใจ แล้วเขาไม่ไม่เคยได้ยินนะคอมพูดถึง
ใครในแง่ไม่ดีไอ้การจากกันมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้ว
แต่ว่าจากกันอย่างนี้เราก็ เนอะ มันก็ใจหายอะ
ขอแสดงความเสียใจและก็เสียใจจากใจจริงของนายก
เป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่เรารักแล้วก็เป็น รู้สึกว่าเขาเป็นเป็นคนที่ มีคุณค่าในในในจิตใจเราอะ
อีกหนึ่งคนที่ทีมข่าวของเราไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของนครเนี่ยนะคะ
คุณจตุรงโพธารามค่ะตอนนี้อยู่ที่ราชบุรีบอกว่าเสียใจมากที่ได้ยินข่าวนี้นะคะ
บอกว่านักคอมเป็นเพื่อนรักจากไปแบบไม่ได้ร่ำไม่ได้ลากันเลยนะคะ
ความรู้สึกที่เคยได้ร่วมงานกันมีแต่ความสุขปกตินะคะ
คุณจตุรงค์เนี่ยจะเรียกนครว่าพี่เหยินพี่เหยินนะคะ
ซึ่งก็มาจากเอกลักษณ์ของคุณค่อมนั่นเองนะคะ
แล้วก็ยกให้นครเป็นตลกในดวงใจของทุกคนฟังเสียงคุณจตุรงค์ค่ะ พี่เหยินไปเนี่ยมัน
ความรู้สึกของเราอะตื่นขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมวะเรารักเขาอะรักด้วยนิสัยของเขาอะ เขาเป็นคนน่ารักมากเป็นคนไม่มีการนินทาใครไม่ด่าใครไม่อะไรไอ้ด่านั่นคือด่าตลกไอ้ สัตว์เนี่ยคือด่าตลก อืม อืม
ก แล้วคำสำเนียงเขาเนี่ยมันตลกไงเขาไม่เคยด่าใครเขาไม่เคยด่าใครไม่เคยให้ร้ายใครหรือไม่เคยว่าคนนู้นเป็นอย่างนี้
คนนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยพี่เหยินไม่เคยเลย
เรายกให้เป็นตลกผู้ยิ่งใหญ่เลยนะ
ตลกผู้ยิ่งใหญ่ตลกผู้ผู้ผู้มีมีแต่คนรัก
ขอให้ดวงวิญญาณของพี่นะไปสู่สุคติเกิดชาติหน้าฉันใดนะ
เรากลับมาร่วมงานเรากลับมาเป็นตลกกันอีกเรามาเล่นตลกกันอีก
คือเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
คนไทยน่าจะได้เห็นน้ำตาของตลกทั่วประเทศไทยเลยจริง

สร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้เราคนไทยวันนี้

หนึ่งในนั้นอีกคนนึงก็คือคุณโน๊ตเชิญยิ้มค่ะ

โดยคุณโน๊ตก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ

มันพูดอะไรไม่ออกเลยอะ

ขอให้นครไปสบายก็แล้วกัน

คุณโน๊ตเชิญยิ้มนี่เป็นอีกคนนะที่ออกมาโพสต์
ในโลกออนไลน์ที่อยากจะขอความช่วยเหลือค่ะ

ในช่วงที่นครอาการโคม่ามากค่ะ

บอกแปดปีเต็มที่เขาเจอกับนครทุกอาทิตย์
จากไปแบบนี้มันใจหายมาก

ที่เคยเสพเสียงหัวเราะหรือว่าเสพรอยยิ้ม

ปีเต็มๆทุกอาทิตย์อาทิตย์ ก็ ก็ถามว่าใจหายไหมก็ใจหายแหละหนูเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่เสพเสียงหัวเราะเสพรอยยิ้ม จากการแสดงของแกก็ใจหาย ไม่ไป

ให้แกจากไปแบบนี้

นี่คือน้ำตาของคนที่เคยสร้างเสียงหัวเราะให้กับเราอะค่ะ

สำหรับการสูญเสียนครในครั้งนี้นะคะส่วนครอบครัวเองนะคะหลังจากพิธีชาปนกิจที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนช่วงเวลา สิบห้า
คุณไอซ์ลูกสาวและคุณแบงค์ค่ะได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ
แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน

ขอบคุณนะคะสำหรับคนไทยทั้งประเทศ

โดยเฉพาะช่วงเวลาที่นครรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็ฝากขอโทษด้วยที่ไม่ได้เชิญผู้ใหญ่มาร่วมงาน
เพราะว่าเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
ขอให้มีเฉพาะบุคคลในครอบครัว
ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลค่ะคุณไอซ์เปิดเผยว่าก็ได้คุยกับพ่อตลอด
โดยเฉพาะสองวันแรกที่เข้าไอซียู
และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
แต่ก็มีการถามถ่ายกันว่าสู้ไหมสู้ไหม
พ่อก็ตอบว่าสู้สู้ตลอดเนี่ยนะคะ
ตลอดระยะเวลาของการรักษาค่ะ
คุณหมอโทรมาแจ้งตลอดทุกครั้งที่มีความเปลี่ยนแปลง
แต่ล่าสุดความเปลี่ยนแปลงที่จะกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงของการสูญเสียคือช่วงตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
คุณหมอแจ้งมาบอกว่าพ่อเริ่มอาการไม่ดี
ไปกันทั้งบ้านเลยค่ะไปที่โรงพยาบาลและไปนั่งรอจนสุดท้ายหกโมงเช้า

รับรู้สึกใจหายเพราะการจัดงานศพคนในครอบครัว
สองคนแค่นี้นะคะเพราะเขาไม่ให้จัดงานนะคะเนื่องจากคุณพ่อติดโควิดไปแล้วก็น้องยังคงรักษาตัว
คุณแม่ขออภัยนะคะน้องชายอยู่ระหว่างการกักตัว
คุณแม่อยู่ระหว่างการรักษาตัวแต่อยากจะบอกคุณพ่อนะคะ
อยากจะบอกอะไรฟังเสียงพร้อมกันค่ะ
คุณพ่อเสีย คุณแม่ติดโควิดอยู่โรงพยาบาลมาไม่ได้

ไม่มีครอบครัวไม่มีใครได้มางานพ่อเลย
ที่จากเราสองคนมันก็ค่อนข้างสะเทือนใจนิดนึง
หนูอยากบอกพ่อว่าแบบไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงแม่

หลังจากนี้หนูมั่นใจหนูจะดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุด
เท่าที่ลูกสาวคนนี้จะทำได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะคนไทย ทุกท่านเลยที่แบบส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อ
ส่งวิธีรักษาคือเราไม่คิดว่ามีคนรักพ่อเยอะขนาดนี้
คือส่งมาทุกทางทั้งหมอทั้งยาทั้งอะไรคือแบบเราเราอ่านอะ
ไอได้อ่านทุกอันไอได้ตอบแทบทุกคนเลยนะคะ มัน
มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพ่อเราถ้าจะเป็นอะไรไปอะอย่างน้อยก็ เราทำเต็มที่เราก็มีอะไรให้คนจำ คุณไอและคุณแบงค์นะคะ

คุณทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกันรักษาพ่ออย่างเต็มที่ตลอด สิบเก้า วันที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าคือเรื่องของนครชวนชวนชื่น
เอาแค่เฉพาะวันนี้นะคะข่าวร้ายที่เกิดขึ้น
คือมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนรู้ข่าวพร้อมกันทางโซเชียลมีเดีย
ช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้า ว่านครจากไปแล้ว แล้วเนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ
พอบ่ายสามปุ๊บเนี่ยมันเป็นพิธีชาปนกิจเลย
หลายคนยังรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงมันเรื่องจริงหรือเปล่า
มันเกิดขึ้นจริงไหมแต่ว่านี่ค่ะคุณผู้ชม
วินาทีที่บีบหัวใจ ครอบครัว เพื่อนๆแล้วก็ทุกคนที่รักนครมากๆ
ที่เป็นสิ่งยืนยันว่านครจากไปแล้วจริงจริงอะนะคะคือวินาทีที่เคลื่อนลงศพของนครอะค่ะ
เตาเผาตอนบ่ายสามโมงตรงวันนี้ เพื่อจะทำพิธีชาปนกิจนะคะ
เขาบอกว่ามันก็จะเป็นภาพจำภาพสุดท้ายของตลกชื่อดังที่ชื่อว่าค่อมชวนชื่นนะคะ
นี่ค่ะคือณเวลานี้เนี่ยห้าโมงยี่สิบหกนาทีพิธีชาปนกิจก็คือเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ เวลาไม่ถึงครึ่งวันเท่านั้นเองนะคะสำหรับประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
และการจัดงานศพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปภาพเนี่ยก็คือคนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่า

การอนุญาตให้เข้าไปร่วมงานเนี่ยนะคะแต่ชื่อว่านครตอนนี้อยู่ในใจของใครหลายๆคนโดยเฉพาะผู้ที่เคยร่วมงานด้วย อืม
คนนี้ค่ะ คุณเบลล่ารานี ร่วมงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของนครนะ ก็คือเรื่องอีเรียมซิ่ง
คุณเบลล่าเนี่ยส่งคลิปเปิดใจส่งมาให้กับทีมข่าวของเราเลยนะคะไปฟังความรู้สึกของเบลล่าที่มีถึงนครค่ะ
นาคอมเป็นครูเป็นครูให้กับเบลเป็นครูให้กับพวกเราหลายๆคนทั้งในเรื่องของการทำงาน
และในเรื่องของการใช้ชีวิตนครเป็นคนน่ารักมากเป็นที่รักของทุกๆคน
และมันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมทุกคนถึงรักนาคอมเพราะว่า นาคอมเป็นคนน่ารักเป็นคน เป็นคนใจดีเป็นคนใส่ใจคนรอบข้าง
ถ้ามีนาคอมอะเบลทำงานแล้วเบลเบลรู้สึกสบายใจเบลเบลวางใจเบลฝากใจไว้ที่นาคอมได้เลย
ยังไงโบขอให้นาคอมไปสู่สุคตินะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเนาะขอให้มีความสุขอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ
รักน้าค่อมมากๆ แล้วก็ดีใจและภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ทำงานกับน้าค่อมนะคะ
วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ มีคนเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Facebook นี่คืออ่านชื่อนะ ก้องห้วย ไร่เนี่ยเปลี่ยนเป็น สีดำแบบนี้เลยอะคุณก้อง ห้วยไร่ คือเอาจริงๆ
ถ้าพูดถึงคนแรกที่ออกมาพูดประเด็นเรื่องนี้ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับนครนะคะ
คือคุณไอลูกสาวที่พูดถึงเรื่องว่าถ้าหากว่าการจัดการวัคซีน
ถ้าคนไทยได้ฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงและเร็วกว่านี้
วันนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้
ก็เป็นอีกแรงหนึ่งนะคะที่ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยนะคะ
ส่วนนี่วัคซีนได้วันไหนครับ

บอกว่าขอวัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะ

เพราะว่าผลข้างเคียงเยอะไม่กล้าฉีดเลย

เป็นอัมพาตบ้างตายบ้าง

แต่วัคซีนไม่ตายก็อัมพาต

ซึ่งต่อท้ายที่คุณก้องห้วยไร่ได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ใหม่ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
เป็นกำลังใจให้มากเลยสำหรับครอบครัวคุณไอซ
สำหรับครอบครัวของนครนะคะ